ส่วนบอลหญิงนะครับที่ตอนนี้อยู่ช่วงของการเก็บตัว
เพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงเดือนเมษายนจะแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งก็เป็นศูนย์ฝึกของสมาคมกีฬาฟุตบอล
อุ่นเครื่องเมื่อวานครับทีมบอลหญิงพบกับ
สัมชันธนบุรีในรุ่นสิบสามปี
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซามก็ไม่พลาดนะครับ
ผู้จัดการทีมเดินทางไปเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจนักเตะ
ส่วนแผนการเตรียมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ
ดามแป้งก็บอกว่าจะส่งทีมไปที่เกาหลีใต้สองสัปดาห์
ในช่วงต้นเดือนมีนาคมซึ่งก็จะมีเกมอุ่นเครื่องสามนัด
จากนั้นนะครับวันที่ยี่สิบหกมีนาคม
อุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟาเดย์อีกหนึ่งเกม

แล้วก็เดินทางไปจอแดนวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
ปรับตัวก่อนการแข่งขันนัดแรกนะครับ

ยังพอมีเวลาอยู่นัดที่สองพบกับจอแดนเก้าเมษายน
แล้วก็เกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม
พบกับทางฟิลิปปินส์นะครับ สิบสอง เมษายนครับ

เราก็จะมีไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้นะคะ
กับช่วงปลายเดือนไปเก็บตัวโค้งสุดท้ายที่ออสเตรเลียนะคะ
ก็สิ่งที่แป้งกลัวอย่างเดียวก็คือ
กลัวการบาดเจ็บของของน้องนักกีฬานะคะบอลหญิงนะคะ
แต่ก็คิดว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้าย

จอแดนเป็นเป้าหมายหลักที่เรารออยู่
วันนี้มาดูก็เห็นว่ายังต้องปรับเทคนิคอะไรอีกหลายอย่างนะคะ
ก็คาดหวังนะครับว่าจะเข้าที่สองนะครับ

เพราะว่าจีนก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในสาย
เราก็ไปลุ้นตัดกับทางจอแดนเอานะครับ
ผลการแข่งขันอุ่นเครื่องเอาชนะอสัมชันธบุรี สิบสาม ปีไปได้นะครับ
ได้ประตูจากพิกุลเขื่อนเพชรขวารดีแสงจันทร์และสวรรคเพ็งงาม
ตอนนี้ก็สภาพทีมยังขาดทางวรพรบุญสิงห์ครับ

และพิสมัยสอนใสที่ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บก็คาดว่าจะลงซ้อมได้ในสัปดาห์หน้านะครับ